ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ตึมตึมเอาที่นั่นตึมตึมตึม
วนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไป
เต้นกันให้งงบ่สนหัวปอดผู้ใด
เต้นหน้าเวทีก็บ่สั่งความวุ่นวาย

หัวใจพังหัว กุ๊กกิ๊ก ร้อง ค่ะ
ไปแล้วเนี่ยโอ้โห ไม่ธรรมดานะ เหลือเกินจริง

เป็นห่วงใช่ไหมถ้าเป็นแบบร้องที่ไม่ต้องถูกทุกคำนิด

เหมือนกันใช่ไหมสนุกเลยอะร้องเพลงเก่งนะสดใส

เซอร์สักคนหนึ่งแล้วก็โอ้ย มา
ค่า สี่หมื่นบาท กุ๊กกิ๊ก

ว่าร้องผิดครับ เพลงที่สามมูลค่า

กุ๊กกิ๊กร้อง
กุ๊กกิ๊ก ร้องได้ครับ
นี่ทุกคนเขาดีใจกันหมดเลยนะ

สาไม่ดีใจเหรอนี่ร้องได้นะไงง่องอะ
มีคำตอบแสบมาทุกครั้ง

ร้องได้ในเพลงเก่งแบบนี้ค่ะ

สี่หมื่นบาทครับ

ก็เป็นเพลงเก่งที่กุ๊กกิ๊กเลือกมา
กิ๊กสี่หมื่นแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างอะ
ความรู้สึกของคนที่สมัครมาแข่งขันในรายการ

แล้วก็เมื่อกี้เห็นพี่กัดลุ้นมากเลยค่ะ

แว่นใหม่แล้วโอเคไหม

รักน้องกุ๊กกิ๊กไหมคะพี่การ์ด

น้องก็รักพี่กัดมากนะ

รู้สึกดีใจที่จะได้เล่นตุ๊กตา

อยากให้สายยิ้มไหนลองยิ้มสิ

ติดตามความน่ารักของน้องกุ๊กกิ๊กต่อได้นะครับ

และยังไม่หยุดตอนนี้ได้ตามเป้าไปแล้วนะครับ

แต่ว่าเวลารายการของเราหมดลง
ต้องมาติดตามเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ได้
ในวันต่อไปกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

เกมต่อชีวิตพี่เอชายามิดชัยรออยู่ค่ะ

กับเงินหนึ่งล้านบาทค่ะ ครับผม

ในคราวหน้าวันนี้ต้องกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
ถามก่อนว่าพี่โฟกัส

เป็น น้ำในสมองเยอะค่ะ

โรคงวงช้างอะ อย่างนี้อ๋อ

ตอนนี้พี่กัสแบบโตขึ้น

ก็จะเป็นคนผัดกันทำ มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ มันยุติธรรม
สำกัดทีรู้รัย